เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีสามีแห่งชาติ
โหวตเลยว่าใครเป็นสามีแห่งชาติของคุณผู้ชม
อยู่ในดวงใจจะมีใครบ้างไปเช็คพร้อมกันค่ะ
ห้าอันดับสามีแห่งชาตินะคะบันเทิงไทยรัฐของเราให้เปิดโหวตกันมากันที่มีห้าคนนะคุณดิฉัน อ่านชื่อไม่ไม่ได้เรียงลำดับอะไรเลยนะ ค่ะคุณ
นายนพัฒน์ค่ะลูกชายสุดหล่อของแม่หมูพิมพกานาทีนี้ฮอตเวอร์งานรุมทั้งหนังละครอีเวนต์พรีเซนเตอร์
ช้อนจินดาโชธค่ะหนุ่มหล่อสุขุมนุ่มลึกสุภาพบุรุษทุกฝีก้าวต้นตำรับฉายาสามีแห่งชาติเมืองไทย
มากปรินฮอตมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคุณสาวๆเนี่ยมากรี๊ดหนักมากกับบทบาททนายในละครเรื่องดังด้วยเมื่อคืนนี้เขาก็เพิ่งดูกัน
หรือจะเป็นหนุ่มตีขี้เล่นคนนี้หุ่นล่ำรักสัตว์ กันกันตะถาวรและเป็นพิธีกรที่มีความสามารถพิเศษด้วยการเรียกชื่อได้ยาวมากจริงๆ นะคะเออตอนนี้มาแรงจริง และน้องใหม่มาแรงแซงเวอร์ดังเพียงชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวนะจากซีรีส์เรื่องดัง อืม มาแรงมาก คนนี้ค่ะ อืม
เดรี่ตุซี่ คุณกันสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาอันนี้ดิฉันฝากตัวเป็นลูกสะใภ้กับคุณแม่เขาเรียบร้อยแล้วนะ คะ เออคือแบบ สายตาแล้วก็รอยยิ้มเออมันมีผลต่อหัวใจจริงๆนะคุณ อะตอน นี้ใครที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดคือใครคะคุณค่ะ ดัง ชั่วข้ามคืนเลย เรียกว่าอย่างนั้นเลย ค่ะ อืม ขนาดนั้น
คุณกันกันตะถาวรค่ะบอกเลยว่า๑๔๙๑โหวตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะมาดูอันดับ๒สักหน่อยดีกว่าค่ะคุณนายนพัฒน์ค่ะ๙๓๕โหวตคนนี้ก็มาแรงไม่แพ้กันโอ้แม่โอบอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่สวยงามของวงการบันเทิงจริงนะคะมาดูอันดับ๓คือมากปรินค่ะ๖๖๔โหวตนะคะถ้าใครมีไลน์ของไทยรัฐนะคะก็เข้าไปเจ

จะได้อยู่ในตำแหน่งอะไร กันบ้าง ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราเนี่ยเปิดโหวตให้แค่เพียงเหลือเขาดาวแล้วนะ สามชั่วโมงเท่านั้นค่ะคุณถ้าใครยังไม่โหวตรีบโหวตกันได้นะ คะแล้วก็ผลค่ะเราก็จะประกาศให้ได้ในบันเทิงไทยรัฐในช่วงต่อไปด้วย อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืมลุ้น กันต่อเลยแล้วกันนะคะว่า ใครจะเป็นสามีแห่งชาติในดวงใจ